ที่จังหวัดกระบี่ค่ะมีการเตรียมความพร้อมในการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกระบี่วันที่ เก้า ธันวาคม
นายพินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ทุ่งสง
ตรวจสอบความคืบหน้าการสร้างพลับพลาที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกระบี่
ทรงเป็นประธานเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ในวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้า นาฬิกา
ซึ่งทางจังหวัดได้จัดเตรียมความพร้อมสถานที่มาตรการรักษาความปลอดภัยในทุกด้าน
เพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และนับเป็นจังหวัดแรกในรัชสมัยของรัชกาลที่สิบ
ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
สำหรับอาคารศาลากลางจังหวัดกระบี่หลังใหม่มีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพัน
เป็นอาคารสูง ห้า ชั้น ขนาดความกว้าง ยี่สิบแปด เมตร ยาว เจ็ดสิบสอง เมตร งบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท
การก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการต่างๆ
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะแขวงปกาสัยขึ้นเป็นเมืองและพระราชทานนามว่าเมืองกระบี่
โดยมีศาลากลางจังหวัดตั้งอยู่บริเวณบ้านตลาดเก่าตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองเมื่อปี สองพัน
และในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้ย้ายมาตั้งณที่ตั้งศาลากลางในปัจจุบันในตำบลปากน้ำอำเภอกระบี่